สนามบินกระบี่เกิดเหตุการณ์อีกแล้วกระบะป้ายขาวมารับนักท่องเที่ยว
แล้วมันก็กลายมาเป็นประเด็นถามว่ามีประเด็นอะไรลองดูหน่อยค่ะ

ครับนะ นะครับผมผิดกฎหมายนะครับผม
นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้กระบะคันขาวเนี่ยเรียกผ่านแอปหรือเปล่า
ในสนามบินกระบี่เลยค่ะเห็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ต่างชาติเขากำลังยกกระเป๋าขึ้นรถขึ้นรถ
งงเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งรถนี้มันเป็นรถป้ายขาวที่เรียกผ่านแอปจริงด้วย
แล้วเขาก็เลยบอกว่านี่ไงกระบะทำผิดกฎหมาย
นักข่าวของเราก็เลยถามไปที่เจ้าของคลิปหน่อย
เจ้าของคลิปเนี่ยตัวเจ้าของคลิปเนี่ยนะเขาขับรถตู้โดยสารรับนักท่องเที่ยวในสนามบินกระบี่นั่นแหละ
แล้วเหตุการณ์นี้เมื่อเย็นคุณผู้ชม
ตอนนั้นน่ะผมกำลังรอรับผู้โดยสารอยู่
กระบะสีบรอนคันนี้มาจอดรับนักท่องเที่ยวหน้า
อาคารผู้โดยสารมันผิดระเบียบสนามบินก็รถคันนี้ไม่ได้ลงทะเบียนไว้
นักท่องเที่ยวเรียกมาผ่านแอป
ก่อนหน้านี้สนามบินกระบี่ร่วมกับขนส่งจังหวัด

รถที่จะเข้ามารับนักท่องเที่ยวมีทั้งหมดสี่กลุ่มคุณผู้ชม
กลุ่มแรกก็คือรถโดยสารประจำทาง

กลุ่มที่สามก็คือพวกรถที่เป็นบริการทางเลือก
และ สี่ ก็คือรถรับจ้างผ่านแอป

แล้วเขาจะจัดพื้นที่ไว้สำหรับรถทุกประเภท

แต่ทีนี้ต่อให้จัดพื้นที่ให้ลงทะเบียน
ยังมีนะรถที่เขาไม่ลงทะเบียนแล้วแอบ

มันเดือดร้อนสิอย่างนี้พวกผมทำถูกระเบียบ

ฝั่งคนที่เขาได้รับผลกระทบเขาบอกแบบนี้
และยังมีไกด์นะที่เอารถของไกด์มารับลูกทัวร์เองก็มีเหมือนกัน
อยากให้เจ้าหน้าที่กวดขันอย่างจริงจังด้วยนะคะ ครับ